คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัด ครั้งแรกที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อนค่ะ
แผ่นดินแห่งนี้นะคะจึงเต็มไปด้วยรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์
และนำมาซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ติดตามจากรายงานค่ะ
รถไฟขบวนจิตรลดาหัวหิน อนุสรณ์แห่งความทรงจำ
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน
ยังอำเภอหัวหินเป็นครั้งแรก หลังพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปส่งเยี่ยมราชดรต่างจังหวัด
ตอนนั้นที่เสด็จเยือนหัวหินครั้งแรกเนี่ย

เขาตกแต่งสถานีรถไฟอะไรเตรียมรับอะไรเงี้ยครับ
คือคนหัวหินก็จะทราบดีครับว่าในหลวงเสด็จแล้ว
แล้วก็พอท่านเสด็จเข้าวังเสร็จ
แล้วก็ท่านจะเสด็จมาที่ ในมาดูในดูเมืองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ

ซึ่งสมัยนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นกันเองมากๆเลยครับ

จึงเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ให้คนหัวหินได้ภาคภูมิใจ
ไม่ต่างไปจากร้านถ่ายรูปและขายของที่ระลึกสมัยศิลป์
ซึ่งทายาทได้เก็บรักษากล้อง
ที่ใช้บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์

เสด็จพระราชดำเนินมาที่อำเภอหัวหินไว้เป็นอย่างดี
ก็ที่คุณปู่ครับจะ จะถือกล้องตัวนี้ครับ
ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆในหัวหินนะครับ
กล้องตัวนี้ครับเป็นกล้องฟิล์มนะครับ
ใช้ฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ นะครับ
ซึ่งคุณปู่เนี่ยครับใช้กล้องตัวนี้ครับบันทึกภาพที่
ที่พวกเราเนี่ย ภูมิใจกับ กับกับภาพ ที่คุณปู่ถ่ายไว้เนี่ยครับ

แต่ภาพถ่ายขาวดำกว่า สามสิบ ภาพของประดิษฐ์สมัยศิลป์
ซึ่งทายาทรวบรวมไว้ได้สร้างความภาคภูมิใจที่ได้ส่งต่อ
เล่าเรื่องราวรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังอำเภอหัวหิน

คุณปู่ก็มาเล่าทีหลังนะครับว่าภูมิใจนะ
ที่แบบโอ้ในหลวงเสด็จมาหัวหินแล้วก็มาที่ร้าน
ซึ่งตอนนั้นนะครับตรงในในละแวกร้านสมัยศิลป์เนี่ย
ก็จะมีอยู่ประมาณแค่ สามสี่ ร้านแค่นั้นแหละฮะ
ในหลวงเนี่ยครับยืนทรงยืนอยู่หน้าหน้าร้าน
แล้วมองไปที่ป้ายร้านเนี่ยครับ
อันนี้คุณปู่ได้เก็บภาพนี้ไว้
ก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวมาโดยตลอดครับ
รอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงก้าวย่างพระบาทไปในพื้นที่อำเภอหัวหิน

เป็นความภาคภูมิใจของชาวเมืองประจวบคิริคัน

เป็นจุดเริ่มต้นโครงการตามพระราชดำริแห่งแรก

ที่เป็นที่ประทับเปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง

นะครับในพื้นที่ของรวมไทย

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย